ดินเขาบอกว่าน้ำหนักประมาณตันหนึ่ง
โอ้โหหนึ่งพันกิโลกรัม

คุณลุงสุนทรรอดรอด

ท่านตาบอดลงไปลึก

ติดอยู่ชั่วโมงนึงมืดตึ๊บมองอะไรไม่เห็น
ขยับก็ไม่ได้โอ้โหโอ้โห

คุณลุงสุนทรอายุห้าสิบหกปี

ถูกดินเหนียวก้อนประมาณตันนึง
ตาหนึ่งทับท่อนล่างของร่างกาย

เกี่ยวหัวดูดทรายนะครับผูกกับรถแบ็คโฮ

เพื่อให้ไอ้ดินเหนียวก้อนที่เบิร์ตว่าน่ะ

แค่นิดเดียวใช้เวลาชั่วโมงกว่าครับ
จากนั้นถึงดึงร่างนายสุนทร
ขึ้นมาจากบ่อได้อย่างปลอดภัยครับ

ท่ามกลางความดีใจของทุกคนเนี่ย
ผู้บาดเจ็บคนนี้ฮะนี่นะครับโอ้โหอ่อนระโหยแล้ว
นี่เหตุเกิดในบ้านในวังตะบนกงขออภัยครับ
อำเภอกงหราจังหวัดพัทธลุง นายสมนึกเพื่อนคนงานนะครับ
มาเล่าบอกว่าเขากับพี่สุนทรแล้วก็เพื่อนคนงานอีกคน
มีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ดำน้ำคือดำน้ำเนี่ยนะครับ
แล้วเอาเครื่องดูดทรายเนี่ยลงไปวางใต้น้ำแล้วไปเปิดหน้าดิน
เปิดหน้าดินเพื่อจะให้ดูดทรายขึ้นมาไงนะครับ
แล้วพี่ทำงานกันยังไงสามคนบอกว่าคนละสามชั่วโมง
นะครับเปลี่ยนกันคนละสามชั่วโมงพอถึงคิวลุงสุนทร
ผิดปกติทำไมทรายมันไม่ออกมาว่ะนานกว่าห้านาทีแล้ว
คุณผู้ชมครับเวลาดำน้ำเนี่ยนะครับเขาจะมีเชือก
เชือกที่ผูกติดจากบนบกลงไปสัญญาณในการเช็คก็คือ
คนข้างล่างเป็นอะไรไหมกระตุก กระตุกไอ้ตอนแรกกระตุก
สุนทรก็กระตุก คืนให้รู้ว่าเออโอเคแต่ที่บอกว่าหายไปนาน
พอกระตุกคราวนี้เฮ้ยเงียบว่ะเฮ้ยเงียบนะครับ
โอ้โหคราวนี้ก็ไม่มีทรายออกจากท่ออีกนะครับ
ลุงสุนทรก็ยังไม่ขึ้นมาก็ดำลงไปดูไปเจอครับ
ว่านายสุนทรลุงสุนทรท่านถูกดินเหนียว
ก้อนที่เบิร์ตบอกอะทับอยู่เพราะดีนะครับ
ทำงานแบบนี้เขาสวมหน้ากากออกซิเจนเลยปลอดภัยครับ

ถ้าเขากระตุกกลับแล้วเขาเขาจะจะขึ้นมา อ่า อ่าเขาจะขึ้นมาว่าเออเออ
มันมันเป็นยังไงอะไรยังไง กล้างหรือยังไงหัวดูดแต่นี่แกกระตุกกลับแต่ไม่ขึ้นประมาณสิบนาทีก็ไม่ขึ้นเราก็ผิดสังเกตดึงตัวแกมาแล้วมันดึงไม่ขึ้น ดึงไม่ขึ้นเพราะว่าดินเหนียวมันก้อนใหญ่นะ หนักประมาณเป็นตันแหละ แล้วก็เอาพอดีหัวดูดจะมีหูเหล็กอยู่ ครับเราก็เอาเชือกนั้นไปผูก กับหัวดูด

ทำให้ดินเหนียวที่ข้างบนมันแตกออก มันแตกออก

มันเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกแต่เหตุการณ์ที่ผ่านมาก็มีบ้าง

ไม่ถึงขั้นดินถล่มล้มทับลงไป

นักข่าวไม่ต้องห่วงสัญญาสัญญา
จะเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นเอาดีนะ

สมควรปล้องอ่อนครับในอำเภอกงหลาระบุว่า
บ่อดูดทรายนี้เปิดมาสี่ห้าปีแล้ว

ขออนุญาตอุตสาหกรรมถูกต้องเมื่อสองแต่เมื่อสองเดือนที่แล้วนะ

สั่งระงับการ ใช้บ่อดูดทรายชั่วคราว
เพื่อตรวจสอบหลังจากมีข้อร้องเรียนว่า
เรื่องผลกระทบ เรื่องผลกระทบนะฮะกับแหล่งน้ำธรรมชาติ

การเปิดบ่ออีกครั้งทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เดี๋ยวจะระงับต่อไปก่อนจนกว่าจะตรวจสอบแล้วเสร็จ
คุณผู้ชมครับผมเคยทำข่าวตรวจสอบ

ปัญหามีอยู่สองอย่างคือหนึ่งขอพื้นที่ไว้เท่านี้
ถึงเวลาขยายไปขยายไปขยายไป
กับสอง ขอไว้สองปีสามปีก็แล้ว สี่ปีก็แล้ว

คุณผู้ชมลองตรวจสอบดูว่าในพื้นที่ท่านเป็นแบบนี้หรือเปล่า

หมายถึงประสบการณ์ที่ผมทำมาลองตรวจสอบดู